เพราะว่าตอนนี้กระทรวงพาณิชย์มีการยกระดับตลาดชุมชนขึ้นมา
เป็นตลาดต้องชมนะครับเป็นการเพิ่มรายได้
รวมทั้งเพิ่มจำนวนนักท่องเที่ยวด้วย
ติดตามจากรายงานของคุณมาซีรีกล่อมแก้ว
บรรยากาศที่ดูอบอุ่นเป็นกันเอง
และเปิดโอกาสให้นักท่องเที่ยวมีส่วนร่วม
อย่างการลงมือทำขนมไทยโบราณ
ด้วยการทอดขนมดอกจอกร้อนสูตรเฉพาะของชาวลาวเวียง
ถือเป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งของตลาดต้องชมแห่งที่ หกสิบเก้า
หรือตลาดน้ำลาวเวียงในอำเภอเสาให้จังหวัดสระบุรี
หน่วยงานรัฐเข้ามาช่วยพัฒนา
และดึงเอกลักษณ์ของชุมชนออกมาค่ะ
ตลาดแห่งนี้พ่อค้าแม่ค้าสวมเครื่องแต่งกายของชาวลาเวียง
คอยต้อนรับลูกค้าด้วยสีหน้าที่ยิ้มแย้มแจ่มใส
และแถมคอยสอนวิธีทำอาหารหรือขนมเมนูโบราณ

และได้เรียนรู้วัฒนธรรมพื้นบ้านไปในตัวค่ะ
จะมีอัตลักษณ์ของตลาด
ก็คือคนในชุมชนวิถีของคนในชุมชน
วัฒนธรรมของคนในชุมชนเป็นอย่างไร
เราจะไม่ทำให้สิ่งเหล่านั้นนั้นหายไป
แต่จะดึงขึ้นมาให้มีความโดดเด่น
ตลาดน้ำลาเวียงเป็นตลาดชุมชน
ที่แสดงวิถีชีวิตของชาวลาเวียง
ที่อบพยพมาตั้งรกรากยังจังหวัดสระบุรี
สะท้อนจากอาหารที่นิยมทานแบบเรียบง่าย
อย่างข้าวห่อใบตองเมนูพื้นบ้าน
ที่นำอาหารข้าวหวานมาห่อใบตองแทนปิ่นโต
ไว้ทานเวลาชาวบ้านไปทำไร่ทำนา
ชาวบ้านยังนำผักผลไม้พื้นถิ่น
มาวางขายในราคาต่ำกว่าท้องตลาดด้วยค่ะ
และสิ่งที่หาได้ที่นี่ที่เดียว

ที่นำมาแปรรูปเป็นอาหารและขนม
เขาก็แค่บอกว่าเอาชีวิตประจำวันของเขา
แล้วเราก็บอกว่าในเมื่อส่งเสริมให้ทำ อ่า
ส่งเสริมการซื้อแล้วให้เราให้มาขาย
เรามีต้นทุนคือมีตลาดของเราอยู่แล้ว

เราจะเอาตรงนี้เป็นศูนย์กระจายสินค้าเลย
ที่นี่ปรับปรุงภูมิทัศน์ใหม่ให้ร่มรื่น
โดยให้นักท่องเที่ยวนำอาหารที่ซื้อหาในตลาด
มารับประทานบนแพรริมแม่น้ำป่าศักดิ

ตลาดน้ำลาเวียงเป็นหนึ่งในตลาดต้องชม
กระทรวงพาณิชย์เข้ามามีส่วนร่วม
ในการพัฒนาและส่งเสริมเอกลักษณ์

มีนักท่องเที่ยวเพิ่มขึ้นร้อยละยี่สิบถึงสามสิบ

โดยในปีนี้พัฒนาไปแล้ว หกสิบเก้า แห่ง
จากเป้าหมาย เจ็ดสิบเจ็ด แห่งค่ะ

ข่าวเทวรัฐทีวี รายงาน